ไปดูเรื่องของลอตเตอรี่กันต่อ

หวย สามสิบ ล้านขอพาดหัวหน่อยหนึ่งครับในหนังสือพิมพ์
ปล่อยครูปรีชาเจ๊บ้าบินสารให้ประกันคนละหนึ่งแสน
ยิ้มร่ายืนกรานเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
ตั้งกรรมการสืบสวนตรวจสอบจัญญบัน

แน่นอนนะคะเรื่องของการประกันตัวศาลก็

อนุมัติให้ประกันตัวชั่วคราว
แล้วก็ยังมีกระแสข่าวหลายเรื่องนะ
เกี่ยวกับการสารภาพหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะคะ

เมื่อวานนี้สารอาญารัชดาก็

และนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
ผู้ต้องหาตามไหมจับสี่ข้อหานะคะ

กันแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญา
และให้เจ้าพนักงานจดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ

เพื่อขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก
ทั้งสองเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชน
ก็ยังมีรอยยิ้มเล็กบนสีหน้าของครูปรีชา
ใช่แต่ว่าเจ๊บ้าบินเนี่ยเคร่งเครียดนะ
ค่ะก็ควงแขนทนายออกมาเนี่ยนะ
พอช่วงบ่ายสารได้อนุมัติให้ทั้งสองยื่นหลักทรัพย์
ขอประกันตัวคนละหนึ่งแสนนะรวมเป็นสองแสน
สารก็พิจารณาแล้วอนุญาตให้ประกันตัวโดยปล่อยตัวชั่วคราว
หลักทรัพย์ หนึ่งแสนบาท โดยไม่กำหนดเงื่อนไขใดๆ
พนักงานสอบสวนก็ไม่คัดค้านการประกันตัวด้วย
เพราะว่าผู้ต้องหาให้การเป็นประโยชน์
ทอดไปถึงผู้ร่วมขบวนการบางส่วน
เพื่อให้ขยายผลจับกลุ่มได้ด้วยนะคะ
สารให้มารายงานตัวนะตามกำหนดรายงานตัวคือวันที่สิบสี่มีนาคม
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวด้วย
ออกมาอุ้ยกันทั้งวันทั้งโซเชียลมีเดียทั้ง สื่อต่างๆพูดกัน ครับ อ่าฮะ
คือตั้งแต่คืนวันที่หนึ่งมีนาคมแล้ว
ที่พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย
เชิญตัวครูปีชาและเจ๊บ้าบินออกมาสอบตอนเวลาหัวค่ำ
ทุ่มกว่าใช้เวลาสอบในห้าสิบนาที

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปสอบปากคำถึงที่แบบนั้น
แสดงว่าครูปรีชารับสารภาพหรือเปล่า
ก็ออกมาบอกว่ารับสารภาพมีข่าวออกมาอย่างนั้นก่อน
ข่าวออกมาแบบนั้นทั้งที่พลตำรวจโทษธิติราช
ออกมาให้สัมภาษณ์ก็บอกเขายังไม่ได้รับสารภาพ
แต่ข่าวออกมาว่าสงสัยถึงขั้น
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเข้าไปสอบเองเนี่ย
ครูปีชารับสารภาพอยู่แล้วมั้ง
ทางท่านผู้การกองปราบท่านไมตรี
ก็บอกว่าไม่ได้มีข้อมูลเรื่องของการสารภาพนะ
ซึ่งครูปีชาได้ต่อรองกับพนักงานสอบสวน
บอกว่าขอเวลาคิดสองวันในการตัดสินใจก่อน

แต่พอเมื่อวานมีการคุมตัวครูปรีชาไปที่ศาล
แล้วก็คุมตัวครูปีชาออกมา
ผู้สื่อข่าวพยายามถามคำถามนี้กับครูปรีชาถามว่า
คือถามว่าครูยังยืนยันเป็นเจ้าของหวยลอตเตอรี่นี้อยู่ไหมคะ

ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อว่ายืนยันว่าอะไรคะ

จังหวะนั้นเองทนายบอกว่าพอก่อนครับพอก่อนครับ
โอเคครับโอเคแล้วนะครับแล้วก็พาครูปรีชาเนี่ยขึ้นรถ
เราก็ถามทนายเหมือนกันทนายครูปีชาสารภาพแล้วหรือเปล่า
ทนายครูปีชาบอกไม่ได้สารภาพเลยแม้สักคำเดียว
คือไม่มีทั้งเป็นลายลักษณอักษรหรือไม่มีการพูดอะไรเลย
ใช่นะฮะนี่ก็เป็นคำยืนยันจากฝั่งครูและฝั่งทนายนะฮะ
ค่ะ ทีนี้มาดูทนายเหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งค่ะอืม
ก็คือทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ก็มาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ยื่นบัญชีพยานเพิ่มเติมทั้งหมด สิบห้า อันดับ

พยานวัตถุแล้วก็พยานเอกสารอีกห้าอันดับนะคะ
รวมถึงเป็นการเพิ่มจากครั้งที่ผ่านมา
ส่วนกรณีครูปีชายังคงให้การปฏิเสธ
นายตั้มบอกว่าโอ๊ยผมไม่หนักใจเลย
คิดว่าน่าจะกลับไปคิดประมาณสัก สองสาม วัน

แล้วก็จากที่ได้คุยกับร้อยตำรวจโทจรูลเนี่ย

จะอโหสิกรรมให้เพราะว่าไม่ต้องการบาดหมางกันอีก

ถ้าเป็นคดีแล้วก็ต้องดำเนินการพิจารณา
เพราะไม่ใช่ความผิดอันยอมความได้
แต่ถ้าครูยอมรับสารภาพ
นี่จะเป็นผลดีกับตัวครูแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
เพราะว่าศาลอาจจะเมตตาแล้วก็ลงโทษสถานเบา
ฟังเสียงทนายตั้มค่ะ บัญชีระบุพยานเพิ่มเติมนะครับ ยื่นทั้งหมด สิบห้า อันดับนะครับ เป็นพยานบุคคลเนี่ย สิบ อันดับ แล้วก็พยานวัตถุพยานเอกสารเพิ่มอีก ห้า นี่คือไปยื่นเพิ่มจากเขา
ที่แล้วนะครับพยานบุคคลเนี่ยเราก็อ้างเจ้าที่กองปราบนะครับมาเป็นพยานสี่ปากแล้วก็ เจ้าหน้าที่จากสถาบัน
นิติวิทยาศาสตร์หนึ่งปากแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องฟิสิกส์นะครับอีกหนึ่งปากแล้วก็เป็นพยานบุคคลทั่วไปอีก ที่เหลือ
นะครับแล้วก็พยานพวก หลักฐานทางสำนวน
นะครับเราก็ขอยื่นไปในวันนี้ด้วย
เรื่องของพยานสำคัญสำคัญนะ

พยานเรื่องฟิสิกส์จะไปสู้กัน

หมวดจบรูนทางพันรยา ทางลูกสาวทนายตั้ม
ก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักระสารหลักเมืองกาญจนบุรี
หมวดจรูนเคยมาท้าสาบานกันไว้
จำได้นะฮะ โดยมากับใครรู้ไหมฮะ
ถ้าเอ่ยสองรายชื่อจะเป็นสองรายชื่อสำคัญเหมือนกันนะ
โดยมากับนางสุรัตน์หรือรัฐเสน่หา
และมากับนางสิริรัตนิ่มเจริญ
ซึ่งเป็นเพื่อนของภรรยาหมวดจรูน
แล้วสองชื่อนี้มันไปปรากฏอยู่ในคลิป
จำได้ไหมฮะ เออรัดกับบุ๋ม รัดกับบุ๋ม
ไปปรากฏอยู่ในคลิปที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
ครูปรีชาเหมือนคุยกับใครสักคนนึง
และเอ่ยชื่อถึงรัฐกับบุ๋ม
ว่าเมียของหมวดจรูนมาเล่าให้ฟัง
หมวดจรูนเก็บลอตเตอรี่ได้
ครูปีชาบอกว่าจะเป็นคลิปเด็ด

แต่ปรากฏว่าดูสิ
ทั้งสองมากับฝั่งของหมวดจบรูน

หลายคนบอกอ้าวแล้วครูปีชาจะยังไง
ไหนจะเอาสองคนนี้ไปสู้คดีด้วยไปเป็นพยานด้วย
อ้าวแล้วมากับฝั่งของหมวดจรูนยังไง

ใช่ฮะถามทั้งหมวดจรูนถามทั้งนางสุรัตน์

เราคุยกับหมวดจรูนก่อนละกันนะครับ
หมวดจบรูนมองเรื่องของคดียังไง

หมวดจรูนว่าอย่างไรไปฟังเสียงกันนะฮะ
ส่วนทางด้านของนางสุรัตน์หรือรัฐเสน่หาเนี่ยนะครับ

ตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ที่จะไปเป็นพยานให้ครูปรีชา
มีนักข่าวมาถามเยอะแยะมากมายเลย
ตนยืนยันว่าอย่างไร
ฟังเสียงของคุณสุรัตน์หน่อย
เฟสเล่นอะไรเขาไม่เป็นหรอกตอนนี้ก็มีคนโทรมาบอก
เหมือนกันแหละสามสี่วันแล้วบอกว่ามึงจะไปเป็นอาจารย์ให้เป็นพยานให้อาจารย์ปีชา ก็งงไปเกี่ยวอะ

ก็บอกเขาว่าไงใช่ป่ะ ว่าที่ข้างนี้ เก็บกล้วยได้อะไรเงี้ยก็งงไม่เค
พูดไม่เคยโทรห้าเลย เบอร์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่เคยติดต่อเคยเจอเคยเจอ

ส่วนนางสิริรัตนิ่มเจริญอีกคน
เพื่อนอีกคนที่ถูกแอบอ้างในคลิปเช่นเดียวกัน
ก็บอกว่าไปลงบันทึกประจำวัน
ยืนยันว่าไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวข้องกับคดีหวย สามสิบ ล้าน

ทางด้านของทนายตั้มก็พาไป
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรีไว้เป็นหลักฐาน
ดูทางพยานของทนายตั้มที่จะเอาออกมา
ดูการที่เจ๊รัฐ
แล้วก็คุณสิริรัตน์เจ๊บุ๋มอยู่ทางฝั่งหมวดจรูน
ก็เหลืออีกหนึ่งตัวละครไง
คือเจ๊เซียมที่บอกคือผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อไป
แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้นะคะ